สวัสดีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
จับตาเตือนภัยกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่สัปดาห์นี้สถานการณ์ฝน
ที่ตอนนี้มีการก่อตัวขึ้นใหม่แล้วนะครับ

เดี๋ยวเราไปดูภาพแรกกันครับภาพถ่ายดาวเทียมครับ
แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมอยู่ณขณะนี้ครับ
เพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับทั่วเมืองไทยของเรากลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวนะครับ
และถ้าหากเราดูภาพถ่ายเราเทียมซูมไปใกล้ตรงนี้
ลูกนี้มีการเคลื่อนที่อย่างไรมาดูกันหน่อยนะครับ
หลังจากนี้ก็ค่อยเคลื่อนที่ไปทางฝั่งตะวันตก

คาดการณ์แบบนี้นะครับว่าในช่วงวันที่๒๓
พายุลูกนี้ก็จะขึ้นฝั่งแถวบริเวณมณฑลกวางตุ้งนะครับ
ใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวก็ตรวจสอบสภาพอากาศด้วย
พายุลูกนี้ไม่ได้เคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเราโดยตรงนะครับ
แต่ก็จะเหนียวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้
หรือว่ามรสุมฤดูฝนนั้นมีกำลังแรงขึ้น
ส่วนนี้ครับคือปัจจัยฝนที่น่าจับตามองครับ
คือร่องฝนที่เกิดจากการเหนียวนำของหย่อมความกดอากาศต่ำสองหย่อม
ถ้าหากเราซูมออกมาดูเนี่ยนะครับก็จะพบว่ากลุ่มก้อนเมฆนั้นมีการปกคลุมค่อนข้างหนาตา
แล้วก็กลุ่มฝนปกกลุ่มบริเวณทะเลทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทยของเรา

จะเป็นการคาดการณ์ลักษณะฝนสามวันหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
จับตาครับเพราะว่าฝนนั้นยังคงมีการกระจายตัวหลายจุดหลายพื้นที่ในเมืองไทยของเรานะครับ
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนกันก่อนนะครับ
ฝนสีฟ้าครับกระจายตัวในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกอาจจะเจอเยอะหน่อยครับ
ส่วนอีกหนึ่งจุดที่ต้องระวังก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
ในวันพรุ่งนี้ครับจุดเดิมนะครับ
ภาคตะวันออกครับจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดครับ
ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักครับ
ส่วนสีฟ้าคือบริเวณที่มีการคาดการณ์ว่าฝนจะตกเนี่ยนะครับ
ในวันพุธจะลดลงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
เน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคอีสานนะครับ
นั่นก็หมายความว่าถ้าหากเปรียบเทียบกับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ฝนสัปดาห์นี้อาจจะน้อยกว่านะครับ
ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของสถานการณ์ภัยทางธรรมชาติ
เกิดจากการก่อตัวของกลุ่มฝนก่อนหน้านี้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งฝนที่ตกลงมานั้นรวมกับฝนที่ตกหลังจากนี้เป็นต้นไป
อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาได้
ใครจะเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออก
ตรวจสอบสภาพอากาศติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ